เป้งขึ้นชกได้

แต่ชกกันตัวต่อตัวแบบแมนนะ
แพ้ชนะก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เป็นเรื่องราวของกู้ภัยสองหน่วยงานที่จังหวัดอ่างทอง
คือก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องบาดหมางกัน

แต่ชกแล้วชกเลยเสร็จแล้วเสร็จเลยนะ
หลังจากนั้นจับไม้จับมือเป็นเพื่อนกันนะ

และถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

จังหวัดอ่างทอง ได้เนี่ยฮะชกกันบริเวณตึกร้างถนนเลี่ยงเมืองตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
คือสองคนชกนะแต่คนอื่นเขามาคอยดูคอยเชียร์คอยห้ามคอยปราม
มีการชกต่อยกันแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยของแต่ละฝ่ายนะครับก็ยืนดูกันแบบนี้
เขาบอกว่าขอให้เป็นการชกต่อยกันแบบลูกผู้ชายคือตัวต่อตัวเลยฮะ
ใครแพ้ก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายแล้วก็ต้องจับไม้จับมือกันขอโทษและเป็นเพื่อนกันนะครับ
จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัยของหน่วยงานหนึ่ง
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากการไม่พอใจของกู้ภัยสองหน่วย
เวลาออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บมักจะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้ง
โดยต่างฝ่ายต่างก็อารมณ์ร้อนทั้งคู่นะครับ
ล่าสุดเกิดมีปากเสียงกันระหว่างออกช่วยเหลือคนที่ได้รับอุบัติเหตุ
คนที่บาดเจ็บอยู่คงมองหน้าอ้าวทะเลาะกันตรงนี้จะช่วยผมยังไง

ก็คงต้องรักษาคนเจ็บก่อนแหละรักษาชีวิตของคนเจ็บก่อนนะฮะ
ส่งคนเจ็บไปแล้วเรื่องทะเลาะกันว่ากันทีหลังนะครับ
แล้วก็พอมีการถกกันเถียงกันระหว่างคู่กรณีที่มีปัญหากัน
ก็เลยมีการตกลงกันบอกว่ามาชกกันไหม
ถ้าชกต่อยกันเสร็จต้องจบเรื่องนะ
และยอมรับสำหรับผู้แพ้และก็ต้องยอมรับสำหรับการชนะ
และสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานกันต่อไป
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จบลงด้วยดีแบบลูกผู้ชายจับไม้จับมือกอดคอกัน

คือบางทีเหมือนเป็นวิถีผู้ชายค่ะคุณ

เลาะกันเสร็จแล้วก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันนะบางทีนะ
แล้วถ้าเกิดเขามีปัญหาเรื่องแย่งพื้นที่ไปแย่งคน
ต้องเจรจาตกลงหรือว่าหน่วยงานกลางต้องเข้ามาเจรจาไก่เกลี่ยกันหน่อยนะฮะ
คืออันนี้คือแบบความคิดเห็นส่วนตัวไงก็คิดว่าแบบการใช้ความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออกหรือเปล่า
แต่ผมคิดว่าส่วนน้อยนะสำหรับเรื่องของการทำหน้าที่กู้ภัยที่จะแย่งพื้นที่กัน
เพราะส่วนใหญ่ยังเห็นถึงเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็ส่วนน้อยที่คุณสืบสกุลว่าก็มักจะเป็นข่าวเสมอ
คนก็เลยคิดว่าส่วนใหญ่กู้ภัยเขาทะเลาะกันแย่งพื้นที่ตลอดเลยหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะคะ